พี่พลอยเวลาบรรดาซุปตาเขารวมตัวกันเนี่ย
มันจะเกิดความน่ารักมีโมเมนต์น่ารักเกิดขึ้น

คุณชมพู่อรยาแล้วก็แม่แอฟทักษะออน

ทำคอนเทนต์ทีไรนะแฟนชอบใจทุกทีเลย
มาเริ่มกันที่คนนี้ดีกว่าแม่แอฟค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์นะ

ตอนนี้โอ้โหจัดเต็มเหมือนกันนะ
พักหลังเนี่ยความสดใสแม่เขาเกิดมากเลย

แล้วก็อดแซวไม่ได้นะคะคนรักแอปมาเนาะ

หลายคนก็เดากันไปว่าเอ๊ะสงสัยเนี่ย

ไปฝึกวิทยายุทธ์มาจากไหนหรือเปล่า

เออทั้งสองก็ร่วมงานกันค่ะ
มีการสร้างสีสันกันบ่อย

สดใสสุดไปเลยเข้ากันมากเลยนะ

นะคะ เห็นแบบนี้ จะทำได้หรือเปล่าเนี่ย

กันดีกว่าค่ะอย่างตอนที่แม่แอฟเนี่ยแต่งตัว

กันเบาแดนกันนิดแบบนี้

นอกจากนั้นยังมีคลิปแบบอลังการ
วาวซ่าฟิลจินนี่จ๋ามาแบบนี้ด้วย

สายเพลงยุคเก้าสิบซะหน่อยนะคะ

กับเพลงรักคนมีเจ้าของ

ความสดใสใหญ่เลยนะทั้งสองแม่

บอกเลยนะแม่ชมไม่รู้ว่าถ่ายทอด
ให้แม่แอฟแบบเต็มหรือเปล่านะคะ

เขามีความสามารถทางด้านนี้อยู่แล้ว
แล้วเราเพิ่งมาเห็นหรือเปล่าแบบนี้

จะว่าไปพูดถึงแม่แอปไปแล้ว

พูดถึงคุณชมพู่เนี่ยนะดิฉันไปดู
คลิปเขาล่าสุดเนี่ยคุณชมพู่

บ้านยายหนิงครัวยายหนิงยังไงล่ะ

เมนูเด็ดน้ำลูกว่าจ้า

สายฟ้าแล้วก็พายุเข้าครัวค่ะ
ก็ทำเมนูน้ำลูกว่านะคะ

นี่ขยำขยำขยำ
ช่วยยายหนิงนะส่วนสายฟ้าเป็นยังไง

คอยให้กำลังใจอยู่ห่าง

แต่ตอนปั่นเนี่ยนะเออท่าทางจะมีความสุขมากเลย

สามช้อนนะคะ พอ อะอาชิม

อร่อยไหม

เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจมากเลยนะ

อยู่กับบ้านนะแล้วก็มีกิจกรรมทำแบบนี้ค่ะเนี่ย

สร้างสีสันนะสร้างความสุขนะ

พายุยื่นอะไรเข้าปากรับหมดเลยจ้ะ